มีคลิปอุบัติเหตุซึ่งก็เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุชนกันรวดเจ็ดคันเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
คือ นั่งซีดซาดกันอยู่ตรงนี้
เหมือนเป็นโดมิโน่ชนเป็นคลื่นกันเลยนะคะ
คือประเด็นข้ามเกาะด้วยไง ใช่
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพวินาทีรถเก๋งสีแดงคันหนึ่งขับรถด้วยความเร็วค่ะ
ก่อนที่จะพยายามแซง นี่ ใช่แซง ซ้าย ด้วยเนี่ยคัน นี้ค่ะ เร็วแล้วก็จะแซง พยายามจะ แซง
แซงซ้ายตัดหน้ารถอีกคันนึงนะคะอืม นี่ ฟึบ เนี่ยค่ะพยายามแซง แล้วสุดท้าย เนี่ย ระยะกระชั้น มากเลย นะ
เสียหลัก ปาดกระบะ ใช่ โอ้โฮ แล้วไปพาเขาไปด้วยอะ
แล้วก็พาปาดกระบะปุ๊บแซงไม่พ้นปุ๊บพุ่งข้ามเกาะกลางนะคะ
ไปชนอีกกับรถสิบล้อที่วิ่งอยู่อีกฝั่งนึงค่ะ
ชาวเน็ตก็เห็นคลิปนี้ก็ดูแล้วก็แชร์กันเยอะเลยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแฟนเพจ Facebook ของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจุดสุวินทวจุดสุวินทวงศ์นะคะ
เปิดเผยว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เก้านาฬิกา
บริเวณหมู่บ้านสุขใจด้านถนนสุวินทวงศ์ขาเข้ามุ่งหน้าเข้าฉะเชิงเทราค่ะ
มีรถที่ได้รับอุบัติเหตุรวมทั้งหมดเจ็ดคัน
เป็นกระบะสองคันเก๋งหนึ่งคันจักรยานยนต์อีกสองคัน
แล้วก็รถสิบล้อหนึ่งคันรวมไปถึงรถบัสอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
รับแจ้งว่ากระเด็นออกจากกระบะเสียชีวิต
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอีกหนึ่งราย
ก็ติดอยู่ในภายในรถกระบะนะคะ
ทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนก่อเหตุเลยนะคะ
เป็นคนที่โดนลูกหลงทั้งสองคนเลย
คือคันสีแดงนั่นแหละที่ซิ่งแล้วก็พยายามจะแซง

ระยะกระชั้นแบบนั้นมันแซงไม่ได้อะ
อย่าทำแบบนี้เลยคุณผู้ชมมันไม่คุ้มจริง

บางคนคิดว่าแบบมั่นใจการ skill การขับรถตัวเองไง

เราต้องคิดถึงชีวิตผู้อื่นด้วยนะคะ